วัดสว่างอารมณ์แคแถวจังหวัดนครปฐมวัดนี้เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราสักการะบูชาด้วยค่ะ
เอาจริงนับไม่ถ้วนแล้วว่าจุดไหนบ้างที่วัดแห่งนี้
เยอะมากถูกต้องแล้วเหมือนเป็นวัดประจำตลอดข่าวเหมือนกัน
ต้องเล่าแทบทุกวันเลยจริงนะคะก็เลยอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตาเสริมมงคลชีวิตรับปีใหม่ สองพันห้า
ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมไปดูบรรยากาศเมื่อค่ำวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยค่ะบอกเลยว่าคึกคักเป็นพิเศษ
มีชาวบ้านมากมายมาร่วมพิธีต่อหน้ารูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะอะอันนี้สายมูจะรู้ดีว่าท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพแห่งความร่ำรวยจะบันดาลโชคลาภและความสุขให้เรา
งานนี้ค่ะพระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดท่านก็ทำพิธีนะคะใช้เวลานานหนึ่งชั่วโมงค่ะ
และในขณะจุดเทียนนะคะหลวงพ่อท่านก็สวดบูชานพพระเคาะเสริมดวงชะตาให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ไปพร้อมๆกันด้วย
ว่ากันว่านะคะพิธีนี้เป็นพิธีกรรมเก่าแก่ของทางภาคเหนือเชื่อกันว่าจะช่วยเปิดดวงชะตาและเปิดทรัพย์รับโชค
แม่ฟังแบบนี้รู้สึกชุ่มชื้นมีกำลังใจ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่คนไทยนะ ยังมีชาวต่างชาติ รวมถึงนักธุรกิจจากมาเลเซียและสิงคโปร์
ส่งรายชื่อพร้อมวันเดือนปีเกิดและปีนักศัตริย์มาร่วมพิธีด้วย เขานำรายชื่อเนี่ยมาติดไว้ที่ต้นเทียนนะคะ
ถือว่าเป็นการมาร่วมทำพิธีไปด้วย เออนี่ดูสิดังไปถึงต่างประเทศอะค่ะ เออและหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะหลวงพ่อแป๊ะท่านก็ยังปะพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่ร่วมพิธีด้วยอะ ค่ะ โอ้จริง
ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่แบบอุ้ยรอคอย สาดมาเยอะๆพรมมาเยอะๆ เอออย่างนั้นเลยนะคะสำหรับพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตาครั้งนี้นะคะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ค่ะ พร้อมค่ะ
ซึ่งตัวเลขนี้นะคะยังเกี่ยวข้องกับวัดด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อแป๊ะหรือพระอาจารย์แป๊ะ
ก็คือวันที่สิบเอ็ด เดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยเอ็ด ปีศูนย์
ใช่แล้วแล้วก็ยังเป็นเลขที่ตั้งของวัดก็คือเลขที่หนึ่ง

หนึ่ง ถูกต้อง เป็นที่หนึ่งนะ เป็นที่หนึ่งในใจเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่องก็ขอให้เฮงๆปังๆประสบความสำเร็จกันไปนะจ๊ะ
คือก่อนหน้าที่จะถึงวันปีใหม่เนี่ยพระอาจารย์แป๊ะท่านก็มีการแจกปฏิทินด้วย